ครับเดี๋ยวไปดูล่าสุดหน่อยนะครับที่นครสวรรค์นะครับคุณภูริพัฒน์บุญนินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเกาะติดคดีนี้อยู่นะครับ
รายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับคุณภูริพัฒน์ครับ คุณภาคภูมิคุณเขมาสอนครับ
ล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาตำรวจสามารถควบคุมตัวดาบโบ้หนึ่งในผู้ต้องหาคนสนิทของผู้กำกับโจ้ได้แล้วนะครับ
ภายหลังจากที่เจ้าตัวนั้นติดต่อขอเข้ามอบตัวเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ขณะที่สี่ผู้พิทักษ์สันติราชที่ฆ่าคนตายที่จับกลุ่มตัวได้ก่อนหน้านี้
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาตำรวจควบคุมตัวพันธุ์ตำรวจตรี
ละวีโรธร้อยตำรวจเอกทรงยศดาบตำรวจสุภากรและสิบตำรวจตรีปวีกร
สี่ตำรวจที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
เข้ามาคุมขังไว้ภายในห้องควบคุมผู้ต้องขังสถานีตำรวจภูทรนครสวรรค์แล้วนะครับ
ภายหลังจากที่ทั้งหมดถูกควบคุมตัวมาสอบปากคำตลอดทั้งวันที่ผ่านมา
จนกระทั่งเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
นำกลับมาไว้ที่นี่ก่อนจะเข้าสู่กระบวนการในการขออำนาจศาลฝากขังในวันพรุ่งนี้
ซึ่งทั้งหมดนั้นยังอยู่ในความตึงเครียดเพราะเป็นถึงตำรวจและยังต้องตกเป็นผู้ต้องหาซะเอง
โดยทั้งหมดนั้นถูกใส่กุญแจมือใส่หมวกแก๊ปและหมวกโม่งปิดบังใบหน้าเช่นเดิม
ซึ่งมีตำรวจปราบปรามที่คุ้นเคยกันคอยควบคุมตัวไว้อย่างแน่นหนา
หนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มเดินทางมาที่

เพื่อเตรียมยื่นหลักทรัพย์กว่าเก้าแสนบาทประกันตัวมาเยี่ยม
และหารือกับตำรวจเรื่องการประกันตัวพร้อมบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่า
เมื่อวานนี้สิบตำรวจตรีปวีกรได้เข้ามาพบร้องไห้โฮก้มกราบเท้า
พร้อมบอกกับนะคะว่าแม่ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วนายสั่ง
ผมไม่ทำก็ไม่ได้ชีวิตตำรวจผมคงหมดแล้ว
ซึ่งก่อนหน้านี้สิบตำรวจตรีปวีกรได้เข้ามาหาแม่ของตัวเอง
พร้อมบอกว่าเครียดมากอยากให้พาไปทำบุญ
ตัวเองได้ถามกลับไปว่าเครียดเรื่องอะไรแต่ตำรวจนั้นไม่ยอมบอกจนมีคลิปหลุดออกมา
โดยระหว่างการให้สัมภาษณ์อยู่สิบตำรวจตรีปวีกรได้โทรศัพท์เข้ามาหา
พร้อมเปิดใจด้วยเสียงสั่นเคลือนะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ตัวเองทำตามคำสั่งของผู้กำกับโจ้เพราะตนกลัวเนื่องจากผู้กำกับสั่งให้ทำ
เราอยู่ในจุดนั้นเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นอกจากทำตาม
พร้อมบอกว่าตนไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยเข้ามาครั้งแรกก็เพิ่งเจอ
แต่ที่ผ่านมาผู้กำกับโจ้มีนิสัยโมโหร้ายสั่งอะไรก็ต้องได้
ถ้าไม่ทำตามก็จะสั่งย้ายไม่สั่งก็อยู่เวรยามเราไปฟังเสียงช่วงเวลานั้นกันครับ
นายเคยมีพฤติกรรมแบบนี้หลายครั้งไหม
ต้อมร่วมงานมาประมาณห้าหกเดือนเนี่ยเพิ่งเจอครั้งนี้แหละครับเพราะว่าปกตินิสัยแกก็จะเป็นคนแบบโมโหร้ายอยู่แล้วเห็นแบบสั่งอะไรก็ต้องแบบ
อะไรต้องได้อย่างนู้นอย่างนี้ซึ่งตำรวจที่โรงพักน่าจะน่าจะ กลัวทุกคนอะ
ก็เต็มที่กับลูกเหมือนกัน ตั้ม
แม่ของสิบตำรวจตรีปวีกรยังบอกนะคะว่า

แฟนสาวไปที่กรุงเทพแต่ถนนหนทางไม่ดี
แฟนสาวก็ตะคอกและต่อว่าขับรถภาษาอะไรซึ่งสิบตำรวจตีปวีกรก็ได้ขอโทษไป
แต่คิดว่าเรื่องจะจบแต่พอกลับมาถึงที่สพมนครสวรรค์
ด้านพ่อของแฟนสาวผู้กำกับโจ้ก็เรียกคุยว่ามีปัญหาอะไรกับลูกสาว
ที่ผ่านมาสิบตำรวจตรีปวีกรรวมถึงตำรวจชั้นผู้น้อยไม่กล้าขัดคำสั่งนาย
เพราะจะโดนย้ายไม่ก็โดนทำโทษตลอด
ในวันเกิดเหตุสิบตำรวจตรีปวีกรเล่าให้ฟังว่า
เขากำลังเดินเข้าไปในห้องของผู้กำกับโจ้ก็เรียกไปช่วยให้จับ
เขาก็ทำตามคำสั่งนายเท่านั้น
สำหรับการติดตามตัวผู้ต้องหาที่หลบหนีนั้น
ตอนนี้ตำรวจสามารถควบคุมตัวดาบตำรวจตรีวิสุทธิ์บุญเขียวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
และเมื่อสักครู่มีการนำตัวมาส่งไว้ที่สพเมืองนครสวรรค์แล้ว
ซึ่งผมนั้นพยายามสอบถามกับตัวของดาบโบ้
เจ้าตัวทำได้แค่เพียงสั่นหัวเท่านั้นไม่ได้ตอบคำถามอะไรมากนักแต่พอถามว่าวันนี้ไปหลบหนีอยู่ที่ไหนมา
รู้หรือไม่ว่าตำรวจเขาออกหมายจับเจ้าตัวบอกกับผมนะครับว่าพอรู้ตัวว่าถูกออกหมายจับก็มาติดต่อขอเข้ามอบตัวทันที
คุณผู้ชมครับดาบโบ้นี้ถือเป็นกุญแจสำคัญที่จี้งานไปอุ้มนายวาวินมารีดทรัพย์นะครับ
โดยบอกกับทีมงานว่าตัวของนายมาวินนั้นมีขุมทรัพย์และเป็นผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ติดอันดับของภาคกลาง
ซึ่งดาบโบ้ยังมีอาชีพเป็นแม่บ้านของสภ.เมืองนครสวรรค์และคอยเป็นไม้เป็นมือให้ผู้กำกับโจ้อีกด้วย
ขณะที่ตอนนี้ตัวของพันตำรวจเอกทิติสันและร้อยตำรวจโทธรณินตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการหลบหนี
ซึ่งตำรวจนั้นอยู่ระหว่างการติดตามตัวอย่างใกล้ชิดนะครับ
โดยขั้นตอนหลังจากนี้ผู้ต้องหาที่สามารถจับกลุ่มตัวได้ทั้งห้าคนนั้นในวันพรุ่งนี้พนักงานสอบสวนจะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย
ก่อนที่จะควบคุมตัวทั้งหมดไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์โดยทันทีไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่อย่างใดครับ
คุณผู้ชมครับด้านหลังผมนะขณะนี้สื่อมวลชนหลายสำนักยังคงเกาะติดภารกิจการทำข่าวนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งภายในคืนนี้เราคงต้องมาจับตาดูกันนะครับว่าตัวของผู้กำกับโจ้นั้นจะมีการติดต่อขอเข้ามอบตัวกับทางตำรวจหรือไม่ครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสภ.เมืองนครสวรรค์ครับ